คุณผู้ชมคะมีอุบัติเหตุค่ะมีคนที่ขี่รถส่งอาหารนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนเลนลักษณะเปลี่ยนเลนกระทันหัน
รถจักรยานยนต์ที่ตามมาเบรกไม่ทันก็พุ่งชนนะคะไปดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
แล้วมันไหลแล้วพี่เอ้ย
นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องหน้ารถรถที่ตามหลังมานะคะ
อย่างที่เห็นในภาพนี้คือรถจักรยานยนต์ส่งอาหาร
แล้วลักษณะคล้ายกับเปลี่ยนเลนแบบกระทันหันอย่างนี้
นี่ค่ะแล้วจักรยานยนต์ที่ตามมาชนท้ายแล้วก็กลิ้งไปกับพื้นนะคะ
จากเหตุการณ์นี้ทีมข่าวติดต่อไปคนที่เป็นเจ้าของคลิปแล้วก็โพสต์คลิปนี้นะคะ
ชื่อว่านายวุฒิชัยขาเขียว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นซอยสุขุมวิทยี่สิบสองก่อนถึงไฟแดงค่ะ
ช่วงกลางคืนนะคะวันเสาร์ที่สิบสี่พฤศจิกายนที่ผ่านมา

คนที่ไปชนก็โอ้โหรถนี่คว่ำถลายไปกับพื้นนะคะ
ข้างหน้ามีสัญญาณไฟคือเหมือนกับอีกแป๊บเดียวก็คือจะไฟเขียว ครับ
ก็เลยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้นะคะ
คนเจ็บก็คาดว่ามีเพื่อนที่ตามหลังมาอีกคันเนี่ยช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ไม่ได้เจ็บหนักอะไรแต่ภาพเห็นแล้วหวาดเสียวค่ะ
จังหวะนี้นะ นี่จะจะไปขวาแล้วมาซ้าย
ใช่ค่ะเปลี่ยนปุ๊บไปเลยอย่างนี้ค่ะ